นี้ก็เตือนทุกท่านเลยนะคะในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้น้ำนะคะ
ฝนอาจจะซาไปหน่อยในช่วงนี้แต่ว่ามันตกสะสมกันมาค่ะ
ได้รับผลกระทบแล้วนะคะเนี่ยค่ะนี่เป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าไปซ้ำเติมสถานการณ์ในบางพื้นที่ที่แย่อยู่แล้ว
ให้น่าเป็นห่วงยิ่งขึ้นนะคะที่ตำบลแม่ปะจังหวัดลำปางค่ะ
เพราะว่าที่นี่เจอทั้งน้ำป่านะคะแล้วก็น้ำจากแม่น้ำวังหนุนขึ้นมา
โอ้โหท่วมพื้นที่เสียหายหนักเลยค่ะนี่ชาวบ้านแม่ปะดอย
ตำบลแม่ป่าอำเภอเถิงจังหวัดลำปางถ่ายมาให้ดูนะคะน้ำกำลังมาเลยค่ะ
น้ำป่ากับแม่น้ำวังนะคะทำให้หมู่บ้านเนี่ยมีระดับน้ำท่วมขังสูงสองเมตรนะคะ
คือ ตอนนี้คือนึกถึงไร่นาที่ตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องกำลังงามเลยค่ะ
ออกรวงกลางเดือนตุลาคมนี้ไปหมดอะนะคะตอนนี้เสียหายไปสามร้อยไร่
คุณผู้ชมนี่ค่ะเจอน้ำซัดทีเดียวนะคะก็ต้องเร่งสำรวจความเสียหายแล้วส่งความช่วยเหลือไปนะคะ
ทุกหน่วยในอำเภอเถินตอนนี้ก็สั่งเจ้าหน้าที่เตรียมรับมือออกช่วยเหลือประชาชนแล้วเตือนเลยค่ะ
บ้านที่ติดแม่น้ำวังขอให้ย้ายของและสัตว์ขึ้นที่สูงนะคะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าจะต้องมีการจัดเตรียมเวรยามเฝ้าระวังต่อไปค่ะ อืม
ไปดูอีกที่หนึ่งนครราชศรีมาค่ะลำน้ำเชียงไกรนะคะ
ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างที่อำเภอโนนไทยล้นตลิ่ง
ลำเชียงไกรนี่ท่วมทุกปีครับอันนี้หน้าเขาเลยหน้าน้ำหลากฮะ
นี่ทางเข้าหมู่บ้านเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
เป็นแบบนี้แหละค่ะบ้านด่านติงนะคะที่อำเภอโนนสูง
เจอไป สามถึงสี่สิบ เซนยาว สองร้อย เมตรก็ลำบากเลยค่ะ
น้ำที่ท่วมสูงแบบนี้ก็ท่วมในวัดบ้านด่านติงด้วยนะคะ
พระชาวบ้านต้องมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายค่ะปิดทางน้ำไหล
ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าท่วมสะพานเข้าออกนาข้าวอีกนะคะโอ้โหนี่ค่ะ
มาแล้วน้ำนะคะเสียหายไปกว่าห้าร้อยไร่
แล้วคาดว่าจะสูงกว่านี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้
พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ท่วมซ้ำซากเนี่ยนะคะ
ต้องเฝ้าระวังเลยนะคะเตรียมตัวรับมือน้ำด้วยนะคะ